ข่าวนี้เนี่ยก็สะเทือนใจเหมือนกัน
เพราะว่าน้องเป็นเด็กผู้ชายอายุ สิบสี่ ปีเนี่ยนะคะ
ก็ไปอยู่ที่บ้านกับพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่เลี้ยง
ปรากฏเอาไปอยู่กับพ่อแท้แล้วก็แม่เลี้ยง
ปรากฏว่าเจอแม่เลี้ยงใจยักษ์ทำร้ายร่างกายน้องค่ะ
คือน้องเนี่ยโดนแบบเยอะมากเลยนะคะจนน้องทนไม่ไหวอะ
ปั่นจักรยานจากปทุมธานี มาจะมาตามหาแม่แท้ๆที่กรุงเทพ
แต่ว่าแม่เนี่ยอยู่ที่ระยองน้องเขาปั่นมาถึงอนุสวรีค่ะ
คุณผู้ชมใช้เวลาปั่นจักรยานสามชั่วโมง
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นโดยนางนฤกมลวันฉาพลอย

เขาโพสต์ข้อความลงในเพจเรารักบ้านฉางร่วมด้วยช่วยกัน
บอกว่าลูกชายถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายมานานร่วมเจ็ดปี
แล้วก็ดูสิคะบาดแผลเต็มตัวน้องไปหมดเลย
หัวเหอนี่เป็นรอยแตกนะคะ
เท้าทั้งสองข้างก็โดนเหมือนกันโดนทั้งตัวค่ะ
ตั้งแต่ถูกเตารีดร้อนนาบที่แขนด้วย
ถูกใช้ครีมหนีบนิ้วเท้า
บางทีเอาครีมมาหนีบริมฝีปาก
จนตอนนี้คุณผู้ชมปากน้องเนี่ยแหว่งเลยนะคะ
แล้วก็ถูกใช้ของแข็งทุบตีจนหัวแตกเลือดอาบ
เคยถูกแม่เลี้ยงบีบคอจนสลบด้วย
น้องโดนกระทำมาตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีอะค่ะ ก็ทนไม่ไหว

ลูกชายหลังจากถูกแม่เลี้ยงทำร้ายอย่างทารุณแล้ว
แล้วเป็นจังหวะที่พ่อไม่อยู่บ้านแม่เลี้ยงก็ไม่อยู่บ้าน
เลยคิดว่าจะไปตายเอาดาบหน้าค่ะ
ลูกชายก็เลยปั่นจักรยานออกจากบ้านที่ปฐุมธานี

แล้วใช้เวลาปั่นจักรยานอยู่สามชั่วโมง
จากปฐุมธานีมาถึงอนุสวรีชัยสมรภูมิที่กรุงเทพค่ะ
แล้วก็ระหว่างนั้นส่งข้อความเป็นข้อความเสียงผ่านทางเฟซบุ๊ก
บอกให้แม่แท้ช่วยมารับหน่อย

ดังนั้นเอาจริงนะแม่เองก็ฐานะก็ค่อนข้างยากจน
ก็ไม่มีตังค์จะขึ้นรถมารับลูกที่อนุสวรี
ทีนี้แม่ก็เลยฝากเพื่อนบ้านที่ขับรถแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพ
ให้ช่วยหน่อยรับลูกชายมาหน่อยมาที่ระยองหน่อย

ว่าได้แยกทางกับสามีที่รับราชการเป็นทหารเรือ
มาแยกกันทางกันมาสิบปีแล้ว
แล้วมีลูกด้วยกันสองคน
คนโตเป็นผู้หญิงและคนเล็กเป็นผู้ชาย
ลูกทั้งสองคนไปอยู่กับพ่อแล้วพ่อก็ไปมีเมียใหม่
ก่อนหน้านี้เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย
ลูกสาวคนโตถูกแม่เลี้ยงคนนี้เหมือนกันนะ
ทุบตีทำร้ายจนทนไม่ได้แล้วหนีมาอยู่กับแม่แท้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็มาเกิดขึ้นมาเกิดเหตุการณ์กับน้องชาย
คุณดูบาดแผลสิที่ตัวเด็กทั้งแขนขาหลังเหลิงนี่โดนไปหมดเลยนะคะ
ทีนี้ แม่เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เห็นลูกเนี่ยนะ
เจอหน้าลูกเนี่ยนะจับลูกถอดเสื้อดูก่อนเลย
แล้วเห็นบาดแผลแบบนี้แม่แบบทนไม่ไหวอะค่ะร้องไห้ปล่อยโฮเลย
ปีที่ผ่านมาพ่อแท้ทำไมปล่อยให้แม่เลี้ยงปล่อยให้เมียใหม่
ทำร้ายแล้วก็รังแก่ลูกได้ถึงขนาดนี้
แม่บอกว่ายังไงก็ตามจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ

ลูก บอกว่าปวดแขนโดนตีมา ก็ให้เขาถอดเสื้อ หมดเลยค่ะที่แขนเขาแล้วก็ เปิดผ้ามา เลือดเลือดก็ไหลที่ที่แผล ใจใจหนูจะขาด แล้วเราจะทำไงต่อไปอะคะ?
ก็ เดี๋ยวทางมูลนิธิเขามารับอะค่ะ
คุณแถวเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ที่บ้านของพ่อแท้กับแม่เลี้ยงเนี่ยนะ
เขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าเคยได้ยินเสียงพวกคล้ายมีการทุบตี
มีการบ่นด่าว่าเสียงดังจากห้องนั้นเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้รู้มาก่อนเลยว่ามีเด็กผู้ชาย
คือน้องวัยสิบสี่ปีนี้โดนทำร้ายอยู่ที่บ้านหลังนั้นนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางด้านบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยอง
ก็ไปช่วยเหลือน้องผู้ชายวัยสิบสี่ปีคนนี้แล้วนะคะ
ซึ่งมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปรับทั้งลูกแล้วก็แม่แท้
นำตัวไปแจ้งความดำเนินคดีกับแม่เลี้ยงใจยักษ์
แล้วก็คนที่รู้เห็นในการกระทำดังกล่าวต่อไปด้วยนะคะ
เรื่องนี้ถึงมือเจ้าหน้าที่ถึงมือตำรวจแล้ว